มาดูเหตุการณ์นี้นิดนึงที่จังหวัดน่านนะคะคือมีคนร้ายเนี่ยแอบเข้าไปในบ้านของอดีตผู้ใหญ่บ้านแกอายุเจ็ดสิบแล้วนะคะแล้วคนร้ายไปซ่อนตัวอยู่ในห้องน้ำคนร้ายมีมีดอดีตผู้ใหญ่บ้านทำไร่เสร็จกลับเข้าบ้านจะอาบน้ำ เข้าไปในห้องน้ำคนร้ายที่ซ่อนตัวอยู่คือแทงเลยแกเสียชีวิตนะคะนอนจมกองเลือดเสียชีวิตอยู่

แล้วเหมือนกับเดินวกกลับมา มาสิ้นสุด ตรงศพของผู้เสียชีวิต เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหกโมงเย็นเมื่อวานนี้ค่ะ ญาติของผู้เสียชีวิตก็บอกว่าหลังจากผู้เสียชีวิตกลับจากทำไร่นั่นแหละค่ะเขากลับเข้าไปในบ้านแล้วก็จะไปอาบน้ำแต่คนร้ายซุ่มอยู่ในห้องน้ำแล้วแทง แทงแผลเดียวเลยมันตัดขั้วหัวใจคนร้ายทิ้งมีดแล้วหนีผู้เสียชีวิตเหมือนกับพยายามจะลุกขึ้นแล้วเดินไปที่ประตูหน้าบ้านนะคะแล้วก็ตะโกนขอความช่วยเหลือ
แต่แผลถูกแทงมาสาหัสมากก็เลยล้มลงแล้วเสียชีวิตนะคะ วันนี้เราส่งคุณแซคณัฐวินนักข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่บ้านที่เกิดเหตุค่ะชาวบ้านกำลังช่วยจัดเตรียมงานศพกันทีมข่าวเดินสำรวจดูหลังบ้านมันจะมีห้องน้ำเล็กๆอยู่สองห้องอยู่ติดกันนะคะ ห้องน้ำฝั่งขวาคือห้องน้ำที่ผู้เสียชีวิตเข้าไปและถูกคน
มีดในครัว มีดมีสามเล่ม แต่มันขึ้นสนิมหมดเลย มีดที่คนร้ายใช้ก่อเหตุไม่มีสนิมนะคะ ตรงด้ามจับมีเทปสีดำพันเอาไว้
มันไม่ใช่มีดที่บ้านของผู้เสียชีวิตค่ะ น่าจะเป็นมีดที่คนร้ายพกมาเพื่อก่อเหตุ ครับ
ส่วนรองเท้าที่ผู้เสียชีวิตใส่ กับรองเท้าที่ตกอยู่ในจุดเกิดเหตุมันต่างกัน
เพราะว่ารองเท้าขนาดใหญ่เบอร์สี่สิบสี่ลูกสาวยืนยันว่าไม่ใช่ของพ่อ
รองเท้าที่พ่อใส่จะเบอร์สี่สิบสาม ใต้ถุนบ้าน มีแท้งน้ำค่ะ
ถ้าคนร้ายจะปีนจากตรงนี้ถามว่าปีนได้ไหม มันก็ยากนะคะ
สูงสักสี่เมตรได้แล้วมันก็ไม่มีร่องรอยการปีนจากตรงนี้ด้วย ครับ
หลานของผู้เสียชีวิตนางยุภาพรบอกว่าผู้เสียชีวิต อยู่คนเดียว
ภรรยาเสียชีวิตไปแล้วไม่ดื่มเหล้าไม่สูบบุรี
ธรรมธรรโมทำสวนทำไร่ ลูกสาวสองคนไปอยู่อีกที่หนึ่ง
ผู้เสียชีวิตนิสัยดีจริงไม่เคยขัดแย้งกับใคร
เป็นอดีตผู้ใหญ่บ้านทั้งสองสมัยเป็นมือปราบยาเสพติดด้วยค่ะ
เป็นมือปราบยาเสพติดได้รับรางวัลในการประกวดหมู่บ้าน
โครงการชุมชนน่าอยู่ ก็เลยถามว่าเอ๊ะ
หรือไปทะเลาะกับวัยรุ่นมั่วสุมยาเสพติดอะไรหรือเปล่า
ตัวหลานก็บอกว่ามันก็ไม่น่าจะเป็นไปได้นะ
เด็กที่มั่วสุมบางทีก็เป็นเด็กที่ก็แค่ไปว่ากล่าวตักเตือนอะ
ก็เลยสงสัยเหมือนกันว่าทำไมมันถึงมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
ไม่เคยทะเลาะเบาะแว้งกับใครแล้วก็
แกก็ไม่ได้ไม่เคยมีนิสัยอะไรแบบนั้น
ไม่เคยด่าใครไม่เคยแบบกระโชคโฮกฮากอะไรเลย
พูดก็เป็นคนพูดเบาพูดจะมาด่ามาว่า
ใครอย่างนี้ก็ไม่มี
แต่อย่างเรื่องคนแก่บนเด็กมันก็เป็นเรื่องธรรมดาค่ะ
คิดว่าเป็นอุบัติเหตุหรือว่าเป็นคนทำครับ
ไม่เชื่อว่าเป็นอุบัติเหตุ ส่วนตัวนะ

ลูกสาวของผู้เสียชีวิตมาจากจังหวัดลำพูนนะคะ
ก็มาคุยกับญาติญาติเพื่อหาสาเหตุเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น
ลูกสาวบอกว่าก็นานทีจะกลับมาเยี่ยมพ่อล่าสุดเดือนก่อน
แต่ญาติเนี่ยบอกว่าในที่เกิดเหตุมันมีจุดที่น่าสังเกตอยู่สองอย่างคือ
ที่ตกในที่เกิดเหตุกับมีดในครัวมันต่างกัน
รองเท้าที่ตกในที่เกิดเหตุมันก็ไม่ใช่รองเท้าขนาดเดียวกันกับรองเท้าของผู้เสียชีวิต
ก็เลยมันจะเป็นไปได้เหรอว่าอุบัติเหตุ
ล้มมีดแทงตัวเองเหรอหรือยังไงแต่มันเข้าจุดสำคัญคือขั้วหัวใจเลยนะ
มีดในบ้านก็ขึ้นสนิมมีดเล่มนี้ก็ไม่ใช่มีดในบ้าน
รองเท้ามันก็ไม่ใช่รองเท้าของผู้เสียชีวิต
ตำรวจเรียกพยานคนสำคัญไปคุยป้าชื่นอายุเจ็ดสิบเป็นเพื่อนบ้านของผู้เสียชีวิต
อยู่ติดกันเลยค่ะป้าชื่นบอกแบบนี้ค่ะ
ได้ยินเสียงผู้เสียชีวิตตะโกนร้องขอความช่วยเหลือ ครับ
ช่วยด้วยช่วยด้วย มีดบาดมือ
อ่าบอกมีดบาดมือ
แต่ด้วยความที่ว่าสภาพร่างกายของป้าชื่นเองก็ไม่แข็งแรง
อายุเยอะแล้วก็ให้ลูกหลานไปดูให้หน่อย
ปรากฏว่าพอไปดูแกเสียชีวิตไปแล้ว
ไป ยายยายเรียกบ่ได้ยายเรียกบ่ได้เนี่ย ยายบ่ได้ไปหูไปหันฉะนั้นนะ ยายเรียกอ๋อ ครับแค่เรียกให้เขาไปดูอะไรเงี้ยครับ อืมพอได้ยินเสียง พูดก็รีบมา ก็ ยินเสียง เปิดตะโกนว่าช่วย
มีดบาดมืออีกนะ แต่เป็นเสียงคนตายเนอะ

ตำรวจสพเวียงสาตั้งปมเอาไว้สองเรื่อง
ปัญหาส่วนตัว ปัญหาทะเลาะวิวาท
อาจจะไปเตือนเด็กที่ไปมั่วสุมอยู่แถวนั้น

คนร้ายก็น่าจะเป็นคนในพื้นที่
ก็น่าจะได้ตัวคนร้ายเร็วนี้

เราได้ข้อมูลเพิ่มเติมมาจากผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดน่าน
ก็บอกว่าตอนนี้ตำรวจรู้แล้วว่าคนร้ายคือใคร

คาดว่าคนร้ายมีปัญหาส่วนตัวกับผู้เสียชีวิต
มันก็ไม่น่าจะใช่อุบัติเหตุแล้ว

คนร้ายเป็นคนในชุมชนนะคะ

ตำรวจกำลังรวบรวมหลักฐานเพื่อไปควบคุมตัวคนร้ายอยู่ค่ะ